วันนี้มีเรื่องน่ายินดีจะมาบอกกันด้วย
บอกว่าเป็นเรื่องที่หลายคนแบบว่า
ต้องดีอกดีใจไปกับครอบครัวของคุณไหมนะคะ

เพราะว่าวันนี้ล้านแตกเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ

ซึ่งวันนี้ค่ะพิธีกรในรายการเกมต่อชีวิต

ถึงความประทับใจกับครอบครัวนี้
และความรู้สึกว่าเขาประทับใจสักแค่ไหน

เรามีความประทับใจอะไรบ้างกับครอบครัวนี้
ครอบครัวนี้มีความน่าสนใจยังไงคะ

ประทับใจที่สุดเลยครับตั้งแต่ทำรายการมา

เขาเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นจริง
เขารักกันจนเราเห็นความรักในครอบครัวเขาจริงนะ
น้องตาที่เขาป่วยเนี่ยนะครับ

คือทุกคนเนี่ยห่วงห่วงน้องตาอยู่เพียงคนเดียว

น้ำตาท่วมจอเลยไหมคะเทปนี้

บรรยากาศในการตอบคำถาม

ตอบคำถามสี่ข้อนี่นะน่ารักมาก
เพราะว่าเด็กในแม้กระทั่งเด็ก

ครอบครัวนี้พี่ไม่แปลกใจเลย
เพราะว่าเขาเป็นครอบครัวสายบุญกันจริงนะ

แล้วน้องเนี่ยก็บวชเนรบวชอะไรกัน

มันทำให้พวกเขาช่วยกันคนละข้อละข้อ

อยากอยากให้เขาถูกอยากให้เขาถูกกันนะใจก็แบบว่า

ลุ้นอยู่ลึกแล้วก็มันมีคำถามอยู่อยู่
ตัวเลือกสุดท้ายที่บอกว่าจะให้ให้คุณพ่อ

อยากให้ไปดูในรายการไอ้ตัวเล็กฝาแฝดนะพี่ก็จะบอกว่า

ไม่ครับยืนยันน่ารักมาก หรอ

แล้วเราในฐานะที่เป็นพิธีกร
ของรายการเกมต่อชีวิต
แล้วเนี่ยถือว่าเป็นล้านแรกที่แตก

เชื่อไหมว่าตอนที่พี่ประกาศที่ร้านแตกแล้วเนี่ย
คือแบบในใจเราเราดีใจด้วย
เขาดีใจกับความดีของครอบครัวนี้จริง
เขาเป็นครอบครัวที่ คือช่วยแล้วไม่ผิดหวังนะครับ ค่ะเออ

ได้คุยกับครอบครัวนี้ไหมว่าเขามีการวางแผนจะเอาไปทำอะไรบ้างคะ?
ก็จริงแล้วเนี่ยคือไม่ต้องคุยเลย
หนูเชื่อไหมว่าพอบอกว่าหนึ่งล้านบาทเขาเข้าไปกอดกันแล้วเขาร้องไห้นะ
แม้กระทั่งเด็กตัวเล็กพูดอยู่คำเดียวเลยบอกว่า
เรามีเงินรักษาพี่พี่ตาแล้วเรามีเงินรักษาพี่ตาแล้ว
คือเขาจะไปรักษาคนคนที่แบบ
คือเขารักเขาห่วงกันนะ คิดอยู่อย่างเดียว เท่านั้น คือพี่ตาเท่านั้น
ใช่ ทุกคนอุทานมาแล้วแบบว่าแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กใช่ไหมคะ

มันเรียกว่ามันพอเราเราดีใจกับเขาแล้วได้ยินคำนี้
เชื่อไหมว่าพี่กั้นน้ำตาไม่อยู่เลยนะ

ถ้าเราสัมผัสกับความประทับใจขนาดนี้แล้วฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อย
ให้มาติดตามรายการเกมต่อชีวิตในค่ำคืนนี้และเทปต่อไปของเรา
เพราะอะไรทำไมคุณผู้ชมถึงไม่ควรพลาดรายการเกมต่อชีวิตค่ะพี่เอ
รายการนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูจริงเพราะว่ามันจะเป็นแรงขับเคลื่อนที่
ใครที่กำลังท้อแท้ในชีวิตก็ดีใครที่หมดความหวังแล้วก็ดีนะครับ
ผมอยากให้ดูเพราะว่าอีกหลายครอบครัวเหลือเกินที่แวะเวียนมาในเกมต่อชีวิตของเรา
ชีวิตของเขายังลำบากแต่เขาก็สู้สู้เพื่อคนที่เขารัก
ดูแล้วได้กำลังใจจริงครับและโดยเฉพาะเทปในวันนี้นะฮะ
เรามาร่วมแสดงความยินดีกับเขาเรามาร่วมกันดูว่าทำไมเขาถึงได้ได้
มันเกิดจากความรักที่มีต่อกันในครอบครัวจริงมันเป็นแรงขับเคลื่อนจริงครับ
เกมต่อชีวิตในวันนี้นะดูแล้วไม่ผิดหวังจริงครับ
เรามาลุ้นไปว่ารู้แล้วว่าร้านมันแตกเนี่ยมันแตกเพราะอะไรสาเหตุยังไง
ผมอยากให้ติดตามจริงครับ และช่วยเป็นกำลังใจให้กับคนที่อยู่ทางบ้าน
แล้วอีกหลายหลายครอบครัวนะครับผมคิดว่าน้ำใจของคนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนครับ

เชื่อว่าเทปนี้น้ำตาแตกแน่นอนนะคะ อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ดูความสามัคคีในครอบครัวนะคะค่ะ
เผื่อเราจะได้รักกันมีแรงผลักดันนะคะดูแลกันเองมากขึ้น
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอนะคะพิธีกรจากรายการเกมต่อชีวิตมากเลยที่มาแชร์ความรู้สึกกับเราในวันนี้นะคะ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้มาเจอเจอกับพี่เอได้ทุ่มสิบห้านาทีขอบคุณมากนะคะพี่เอ

คือจะบอกว่าได้อ่านประวัติของครอบครัวคุณหญิงเนี่ยคร่าวเขาบอกว่าเป็นครอบครัวที่รักกันมากนะคะคุณผู้ชม
คุณตาเขาชื่อคุณตาเป็นน้องสาวของคุณไหมคือจู่ก็เกิดล้มป่วยขึ้นเพราะว่าไปฉีดยาฆ่าแมลง
แล้วเท้าเนี่ยเป็นแผลแล้วพิษเข้าไปทางเท้าทำให้เกิดเยื่อหุ้มสมองอักเสบ
แล้วก็ถึงขั้นโคม่าเลยแต่พอพ้นขีดอันตรายขึ้นมาได้คุณผู้ชม
ตื่นขึ้นมาได้แต่กลับจำใครไม่ได้ ประกอบกับมีภาวะแทรกซ้อนต่าง ใช่ คุณ
แต่ว่าครอบครัวนี้เขาไม่ทิ้งกันเลยนะคะจนมีวันนี้ได้มีวันที่ร้านแตกนี้ได้
เดี๋ยวคืนนี้ให้คุณผู้ชมไปร่วมลุ้นเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณไหมพร้อม
พร้อมกันทุ่มสิบห้านาทีในรายการเกมต่อชีวิตนะคะ
ใช่แล้วเป็นร้านแรกนะคะดูซิว่าเขามีลีลาในการตอบคำถามยังไงนะคะ
เผื่อเราเนี่ยนะเป็นผู้แข่งขันแล้วก็เอาไปจำทริคนี้นะคะ
อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยทุ่มสิบห้าห้ามลืมนะคะคุณผู้ชม